ผู้ชมคะกลับมาช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงสบายดีหรือเปล่านะคะวันนี้ค่ะเราจะพาไปพูดคุยกับคุณไอซ์แล้วก็คุณแบงค์มาพร้อมกับลูกสาวน้องนิลาด้วยนะคะตอนนี้กำลังน่ารักทีเดียวนะคะพูดคุยกันหน่อยที่ผ่านมาหายไปไหนนะคะแล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างแล้วก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักระหว่างแม่ลูกด้วยนะคะที่ก่อนจะถึงวันแม่นะจ๊ะ

คนตอนนี้ยังได้เจออยู่ไหมคะ ก็ไม่ค่อยได้เจอครับต่างคนต่างแยกย้ายไปแล้ว คน นึงไปอยู่ต่างประเทศเลย คนนึงไปอยู่ต่างจังหวัดเลย อ่า ค่ะ

จะมีโอกาสได้กลับมารวมกันไหมคะสี่คนสี่หนุ่ม
ค่อนข้างน่าจะยากพอสมควร อืม
จีบมาจีบฉันที ฉันเหงารอนาน แต่ว่าบทบาทปัจจุบันเลยตอนนี้ก็คือ

แล้วก็เป็นคุณพ่อของน้องนิลา
แล้วก็ไอ้เรื่องงานนี่เป็นงานรองครับ ค่ะ

จะต้องมาเป็นสามีภรรยา กัน โอ้ ยังไม่คิดยังไม่ คิดคือคือ การ

ได้น้องนิลาสวัสดีค่ะ

สวัสดีค่ะสวัสดี

พาเขาไปลองกิจกรรมมาเยอะแล้วค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วจบที่นี่แหละเขาชอบ

คุณตาด้วยคุณพ่อด้วยห่วงมาก
คือติดลูกอะติดลูกติด หลานกันหมดเลยทั้งบ้านอืม

อยากเป็นเศรษฐี ใครอยากขี่
รถทัวร์ ใครอยากเป็นเจ้าสัว ใครอยากตัวหุ้มทอง ใครอยากเป็นหมา สั้นสีสั้นสี สั้นสีสั้นสี สั้นสีสั้นสี เย็นสีเย็นสี
ใกล้วันแม่แล้วนะคะก็

ว้าวจริงเหรอคะ น้องนิ น คุณแม่ด้วยเออ นี่

อะ อะคุณแม่ สวยๆ อะวันแม่ กลับยังไงกลับยังไง ไป ไปไปข้างหน้าค่ะโอเคไปฝั่งนี้ไหม ฝั่งนี้ไหม อะกลับ ดีๆคะกลับ สวยๆ นะคะไปฝั่งนี้นะอะนะยืนฝั่งนี้สวยๆ นะสวัสดี ค่ะ เก่ง อะ โอ้ยรักคุณ แม่ไหมคะ?

ใช่ดูดูหลานไป
ไอ้รักลูกมากอะรักแบบ
ไม่อยากแบบทุกครั้งที่เขาล้มหรือว่าโดนแบบใครแกล้งมาอะไรอย่างเงี้ย
จะแบบ เจ็บ แทนนะ อืม เนาะ อื
แล้วถ้าสมมุติมีแฟนๆเดินมาถามทั้งคุณแบงค์คุณไอซ์เนี่ยแหละค่ะ
ว่าสบายดีหรือเปล่าจะบอกว่าไงบ้างคะ?

แล้วละครยังรับอยู่ไหมคะตอน นี้ ค่ะก็ติดตามได้ตอนนี้มีกี่ เรื่องคะอืม รับ ครับรับ ใช่ ตอนนี้อะครับ
ตอนนี้เดี๋ยวรอติดตามกันว่าจะมีอะไรบ้าง แต่ว่า

เราต้องเป็นคนมีสัมมาคารวะครับ แล้วก็ อืม
ทำหน้าที่ทุกๆอย่างที่เขาให้มาให้ดีที่สุด สบายดีหรือเปล่า ข่าวคราวไม่เคยรู้ สืบดูเธอไม่อยู่ แอบดูแวะมอง น่ารักจริงๆนะคะ ถึงจะผ่านมาหลายปีค่ะ แต่ก็ยังชื่นชอบคุณแบงค์เหมือนเดิมนะ